เราไปต่อกันที่ไข่มดแดงดีกว่า
ชาวบ้านที่จังหวัดนครศรีธรรมราชชาวใต้เขาก็เด็ดเหมือนกัน
ได้เหมือนกันตอนนี้ก็ออกไปหาไข่มดแดงกัน
แบบเต็ม ในสวนยางเลย
หากันในสวนยางเลยนะฮะแล้วเขาบอกรายได้นะคุณ
วันละ สี่ร้อย บาทนะครับ
ไข่มดแดงสร้างรายได้อย่างดีให้กับชาวสวนยางที่อำเภอทุ่งใหญ่
จังหวัดนครศรีธรรมราชช่วงยางผลัดใบ
หรือว่าในช่วงปิดกรีดยางไหนก็ปิดกรีดยาง
ทำยังไงดีออกหาไข่มดแดงดีกว่า

โดยนางปรีดาศรีชัยอายุ สามสิบเอ็ด ปีบอกว่า
ตัวเองและครอบครัวเป็นลูกจ้างรับกรีดยาง
แต่ว่าช่วงนี้ยางปิดกรีดไม่มีรายได้เลี้ยงครอบครัว

เพราะว่าก็เป็นรายได้อย่างดีแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดด้วยนะครับ
นำไปขายกิโลกรัมละ สี่ร้อย บาท
แต่ละวันแต่ละวันหาได้ประมาณหนึ่งกิโลกรัม
แต่ถือว่ายังไม่เพียงพอต่อความต้องการนะ
เพราะคนหาไข่มดแดงไปกินเยอะนะครับ
ลูกค้าจะทราบดีว่าไม่ได้ใช้สารเคมีในการไล่ตัวมดแดง

โรยลงไปในรังที่สอยลงมา
แล้วก็ทำให้ตัวมดแดงหนีกลับขึ้นไปสร้างรังใหม่อีกหลายต่อหลายรอบ
หากใช้สารเคมีจะทำให้มดแดงเขาตายไงคุณ
แล้วมดแดงเขาก็ไม่ไปสร้างรังต่อนะครับ
แล้วก็ไม่มีไข่มดแดงขายในปีต่อไป
อันนี้แนวอนุรักษ์ด้วยนะ แนวอนุรักษ์ด้วย การหาไห่ขาหาเอาหาไข่มดแดง ใช่ค่ะ
ก็ขายจะขายได้ในช่วงหน้าแรงช่วงปิดกรีดยางนี้
ก็จะทำให้ลูกจ้างพอจะมีรายได้ในการเลี้ยงครอบครัว
ไปจนถึงฤดูการในการเปิดกรีดสวนยางอีกครั้งด้วยนะครับ
ใช้วิธีทางธรรมชาติแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ
รวมทั้งพื้นที่อื่นด้วยนะคะ
อย่าไปทำลายเขาเพราะว่าถ้าทำลายเขา
เรานี่แหละจะไม่มีอะไรทาน